เพิ่งประกาศเตือนออกมาฉบับที่
ลงวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับ
ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมาก
และคลื่นลมแรงบริเวณภาคใต้
มีผลกระทบจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน
คือเขาบอกว่าหย่อมความกดอากาศต่ำ
เรียกง่ายเลยหย่อมฝนนะ
ก็ฝนยังคงมีกำลังแรง

คาดว่าจะเคลื่อนลงทะเลอันดามันตอนบนในวันนี้นะครับ
แล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยที่คุณสุภาษารา
พยากรของเรามักจะเตือนเสมอ

ใช่ช่วงนี้เข้ามานน่าจะมายาวไปจนถึงปีหน้าเลยค่ะ

ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้นะฮะ

ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคใต้
ควรระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก

ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก

นี่ครับสิบจังหวัดระวังฝนหนักในช่วงนี้

เพชรชบุรีประจวบคิริขันชุมพรสุราธานี
นครศรีธรรมราชนราธิวาส

ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
ยังคงมีฝนตกแบบเต็มนะครับ
ส่วนคลื่นลมของทั้งอ่าวไทยและทะเลอันดามันตอนบน

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองต้องระวังหนักเข้าไปใหญ่เลย
เพราะจะมีคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร
ทะเลอันดามันตอนล่างคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ดังนั้นชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
เรือเล็กครับรับฟังประกาศจากทางการนะฮะ
เรือเล็กอ่าวไทยควรจะงดออกจากฝั่งซะก่อนนะครับ

เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาเวอร์เว็บ

รวมถึงฟังคำเตือนจากปพจังหวัดด้วย
ใช่ค่ะและอีกหนึ่งปัญหาที่อาจจะตามมา

เดี๋ยวจะมีประกาศเตือนมาอีกฉบับหนึ่ง